มาดูเรื่องของน้องแมวกันก่อนเลยค่ะคุณภาคภูมิ
ตอนนี้เป็นข่าวดังในโลกโซเชียล
เป็นน้องแมวที่ชื่อว่าเจ้าดูดี
อายุสี่เดือนเป็นลูกครึ่งค่ะ
พ่อนี่เป็นเปอร์เซียแม่เป็นอเมริกันช็อตแฮร์

คือตอนนี้เนี่ยมีศึกชิงความเป็นเจ้าของเจ้าดูดี
เจ้าดูดีมันน่ารักอย่างนี้
ในโลกโซเชียลก็เลยบอกว่าเจ้าดูดีตอนนี้ตกเป็นของกลาง

เป็นของกลางที่น่ารักน่าชังที่สุดในโลก
คือมันเป็นคดีความจนมันตกเป็นของกลางอย่างนี้หรอ

ทีนี้มาเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกเดี๋ยวขอกราฟิกมาเลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง

เขาก็เลยแจ้งความเรื่องของความหมินประมาท
เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบนี้
เจ้าดูดีก็เลยกลายเป็นของกลางขึ้นมาทันที

ไปฟังความให้รอบด้านทุกฝ่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวตนจริงก็คือนางสาวนัทประสบสิน
อยู่ที่ย่านพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

มาฝากให้ช่วยหาบ้านใหม่อย่างที่คุณเขียนมาสอนเล่าให้ฟัง
แต่ว่าเจ้าดูดีเข้ากับแมวที่เลี้ยงที่บ้านไม่ได้

เพราะว่าคุณนัทมีเพจนะครับ
แต่ตอนที่ประกาศหาบ้านใหม่ให้เจ้าดูดีเนี่ย
จะขอกลับไปแต่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่า
แต่คุณนัทบอกว่าพอมีคนติดต่อมาจะขอเจ้าดูดีไป

พร้อมกับโทรศัพท์มาต่อว่าต่างนานาเสียหายหาย
บอกว่าตนเนี่ยเอาแมวมาทำเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ
คมคู่เลยว่าถ้าไม่ให้นะจะแบบนั้นจะแบบนี้

ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดงสมุทรปราการ
พอแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่า

เมื่อสักครู่นี้มีภาพดูดีแล้วก็มีป้ายบอกว่า

กว่าจะจบเรื่องจบราวกัน

มันยังอยู่ดีร่าเริงดีอยู่ที่นั่น

แต่จากเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าได้บทเรียน

เขาบอกเขาก็ยอมรับนะคะรู้อยู่แล้วล่ะ
ตามกฎหมายว่าเมื่อเราขายไปแล้ว

ทำไมถ้าบีเลี้ยงไม่ไหว

เขาบอกว่าคุยกันแล้วว่าเขารับคืน

แล้วก็เห็นว่าบีก็รักแมวเหมือนกัน

ส่วนบีอย่างที่บอกว่าติดต่อไม่ได้นะคะ

เราสองคนก็แอบใจร้ายกับผู้สื่อข่าว

คุยกับมันว่ามันจะอยู่กับใครอะไรยังไง

เป็นของกลางคุณภาคภูมิ เป็นพยานปากสำคัญ

คุณผู้ชมต้องได้ยินเสียงดูดี

คะ มีมีบท

อน ดูดิ ไม่ ตอบ ได้ยิน แต่เสียง จิ้งหรีด
ดูดิไม่ตอบอะไร ตอบอะไรไม่ได้

ดูดีพูดไม่ได้ก็คุยกับตำรวจดีกว่าค่ะ

นันทัชพรแถมพันธ์รองสารวัตรสอบ
สวนสพพระประแดงเจ้าของคดีบอกว่า
เบื้องต้นนะคะนางสาวนัท
เขาบอกว่าเขาคุยกับ

เขาผ่านเพจนะคะตอนนี้

ยังไม่ได้เข้าข่ายตัวบทกฎหมายโดยตรง

ส่วนแมวของกลางดูดี

ที่เรียกว่าเป็นของกลางเนี่ยอยากจะให้รู้ว่าเนี่ย

แล้วก็มีการแจ้งความไปแล้ว
ไม่ได้บอกว่าเป็นของกลางแล้วตำรวจต้องยึดเอาไว้
ไม่ใช่แบบนั้นลองฟังเสียงตำรวจเขาดูหน่อยนะคะ

แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่แค่พวก

ก็คือมันก็เหมือนจะเข้า
แต่ว่าคือทีนี้เราก็ต้องดู
มีการตรวจสอบดูก่อนว่ามันมีวัตถุประสงค์ยังไง

การดำเนินการคือตอนนี้มันก็
มีการติดต่อและทุกฝ่ายให้เข้ามา

คือทางคุณซีเนี่ยที่มาแจ้ง

เป็นใครมีแค่เพียงเฟซบุ๊คกับ
เบอร์โทรที่โทรมาก็คือตอนนี้ก็

มันเป็นยังไงอะไรเรื่องเกิดยังไงขึ้นเนาะค่ะ

คุณเขียนมาสอนเรียนตรงนะ

เขาให้พุ่งเป้าไปที่เจ้าดูดี

ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้อยู่ที่คุณตำรวจค่ะ

ข้อกฎหมายแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอก

ตกเป็นของคนซื้อ คือ ครับ
เพื่อท่านติดตามข่าวสารแล้วก็เห็นข่าวกันเรื่องนี้นะครับ
จะได้เข้าใจเรารวบรวมขมวดให้หมดเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของการดูแลมันให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ถ้าเกิดใครจะอยากรับเลี้ยงแต่เขาก็ดูประวัติคนที่ขอรับเลี้ยงด้วย
ดูรายละเอียดหมดเลยทุกอย่างแต่ถ้าไม่มีใครรับเลี้ยงเขาก็ดูแลได้ ครับ
เพราะว่าที่ศูนย์ก็มีน้องแมวอยู่หลายตัวเหมือนกันเขาก็ดูแลอย่างดี
ตอนนี้ดูดีก็สบายดีค่ะคุณผู้ชม